ตอนนี้เรามาดูเรื่องราวของการแสดงความสามารถของหนูน้อยคนนี้หน่อยนะคุณผู้ชม
เขาโชว์ลีลาขั้นเทพในการตีกลองเปิ้งมาก
เก่งขนาดนี้ไปดูกันเลย
เฮ้ย นี่มันปางเมือง เปิงมาง
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
เปิงมางคุณผู้ชมแล้วน้องเบนโตนี่นะ
หนูน้อยไว้จุกเลยนะอายุแค่สามขวบเอง
พูดชัดหรือยังไม่รู้นะแต่ว่าตีกองได้คล่องแคล่วมากจริง
นะคะคือเด็กวัยอนุบาลนะคุณ
แต่มีความสามารถขนาดนี้ต้องชื่นชมนะ
เขามีไฟแว๊บด้วยนะ
คล้ายกับบูธดีเจแต่นี่เปลี่ยนเป็นแนวแบบว่าไทยนิดนึง
แล้วคุณเห็นไหมว่าน้องเขาโชว์เนี่ยดูแบบพริ้วมาก
นะตีไปตีไปแล้วก็มีคุณผู้ชมชมอยู่
มีให้รางวัลด้วยนะเออมีให้รางวัลด้วย

น้องเบนโตะไงคะคุณน้องเบนโตะอายุสาม
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้น้องเขาเต้นหรือโดนไฟช็อต ไม่ใช่เต้นเขาเต้นเขารำเขาเซิร์ฟ ตามจังหวะคือที่ถามว่าน้องเขาทำไมเก่งได้ขนาดนี้ โอเคนะ
คือเป็นลูกหลานในวงของชาวคณะปีภาษมอนร่วมสมัยสไตล์ลูกทุ่งคณะสออนุรักษ์ไทย
ก็คือเป็นลูกไม้ใต้ต้น อย่างนั้นเลยนะน้องก็เลยมีความสามารถคือคลุกคลี
เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ทำก็เลยเรียนรู้มาด้วยนะคะแล้วนอกจากวงปีภาษนี่แล้วนะเขายังมีแตรวงมีรถแห่ด้วย
หรือหลับไปไม่แน่ใจ หัวมง เป็นลีลาเขา เออนะเก่งมาก จนหลับ
ไปติดตามต่อได้ใน TikTok I remember the flavor ศูนย์นะจ๊ะ ครับ